คุณผู้ชมคะมาดูที่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

เขาเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาได้สองเดือน

คุยกันจีบกันคบกันอยู่เดือนนึง
จนสาวเจ้าเนี่ยกลับมาบ้านเกิดที่ชายภูมิเลยนัดเจอกัน
สุดท้ายแล้วหนุ่มรายนี้ไปบีบคอผู้หญิงตายคารถเลยค่ะ
ตอนแรกเขาบอกเขาจะฆ่าตัวตายตามด้วย
แต่ว่ามันทำไม่สำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่

ไปหาหมอค่ะบอกว่าผมเครียดนอนไม่หลับ
แล้วค่อยบอกกับพยาบาลว่าพี่ผมฆ่าคนตายมา
บอกแบบนี้ค่ะพยาบาลก็ช็อกนะคะ
แต่ก็แจ้งตำรวจให้ตำรวจมาตรวจสอบรถที่เขาขับเข้ามาที่โรงพยาบาล
ภาพนี้เลยคุณผู้ชมก็เจอศพจริง
เนี่ยค่ะเป็นภาพศพที่นั่งอยู่ที่นั่งข้างคนขับนะคะ ครับ
เธอมีผ้าขนหนูปิดบังใบหน้าอยู่
แล้วก็สวมชุดแสกเป็นลูกไม้สีฟ้า
แต่ว่ากางเกงในลงมากองอยู่ที่ข้อเท้าค่ะ
ผู้ตายเป็นผู้หญิงชาวชายภูมินี่แหละค่ะ
ทะเบียนขอทหกเจ็ดเก้าห้าระยองนะคะ
จอดอยู่ที่ที่จอดรถโรงพยาบาลบ้านเข้า

สภาพศพก็คือมีรอยเลือดออกที่ใบหน้า
แล้วก็มีร่องรอยช้ำที่ลำคอด้วยค่ะ
เรื่องต้นรู้มาว่าเธอทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ

พอช่วงปีใหม่ก็เลยเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดที่ชายภูมิ
คนก่อเหตุคือนายพิชัยวิเศษศักดิ์อายุสี่สิบแปดปีค่ะครับ
พยาบาลบอกว่านายวิชัยเข้ามาหาหมอบอกว่านอนไม่หลับแล้วก็เครียด
แต่เหมือนคงมันคงความรู้สึกผิดมันคงอัดอั้นอยู่ในใจค่ะ
หันไปบอกพี่พยาบาลบอกว่าผมฆ่าผู้หญิงมาศพอยู่ในรถผมเอง
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็เจอศพจริงนะคะ
นายพิชัยที่อยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยอาการก็ยังมึนงงอยู่เลย
แต่ก็ยอมรับสารภาพว่าเขาคือคนฆ่าผู้หญิงในรถจริง
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยต้องโทษคดียาเสพติด

พ้นโทษมาสิบตุลาคมปีที่แล้วค่ะ

แล้วก็กลับมาอยู่บ้านในอำเภอบ้านเข้า
นี่คือนายพิชัยคนก่อเหตุ

คุยกันมาแบบไม่เคยเจอหน้ากันเดือนนึง
เขาเคยโอนเงินให้ผู้ตายด้วยนะสองหมื่นบาท
จนกระทั่งผู้ตายกลับมาบ้านที่จังหวัดชายภูมิสามสิบธันวาคม

หลังจากที่คุยแบบไม่เคยเจอตัวมาหนึ่งเดือน
เมื่อวานนี้สี่โมงเย็นผู้ตายเนี่ยมาหาเขาอีกรอบหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
แล้วก็มีการจอดรถพูดคุยกันที่เส้นทางระหว่างหมู่บ้านราชยางชุมกับบ้านป่ายาง
ทีนี้ตอนคุยกันในรถค่ะเขาบอกว่า
เกิดผิดใจกันเพราะว่าฝ่ายหญิงมาบอกเลิกเขา
บอกเราเลิกกันเถอะฉันมีสามีมีลูกแล้วคบกับเธอไม่ได้หรอก
เขาบอกเขาช็อกมากเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าฝ่ายหญิงมีลูกมีสามีแล้ว
แต่ก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ดื่มเหล้ามาด้วยเสพยามาด้วย
นี่เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกมานะคะเสพยาอีกค่ะแล้วก็ดื่มเหล้า
บวกกับรับไม่ได้ที่ถูกบอกเลิกเลยเอามือบีบคอผู้ตายแล้วเอาสายเข็มขัดนิรภัยรัดคอจนเขาเสียชีวิตนะคะ
พอก่อเหตุเสร็จตัวเองก็ขับรถวนไปเวียนมาตั้งใจจะผูกคอตายแต่ไม่สำเร็จเพราะเชือกมันขาด

แต่ขอแวะโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าเครียดมากนอนไม่หลับ

ตอนแรกไปถึงก็บอกหมอแค่ว่าเป็นอาการเครียดนอนไม่หลับ
แต่พอเจอพี่พยาบาลก็บอกพยาบาลบอกว่าผมฆ่าคนตาย
ตอนแรกเขาบอกครับบอกครับบ่ได้บ่ได้ทะเลาะกันก็ว่ากันมา
จบกันแค่นี้ถ้าแบบน้องมีมีลูกมีผัวแล้ว
ผมก็เลยบีบบีบคอเขาเลยครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าเขาเองก็สารภาพทุกอย่างแล้วก็เจอศพด้วย
สายวันนี้ค่ะพาไปทำแผนตรงจุดที่บอกว่า
จอดรถคุยกันแล้วก็ผิดใจกันกับผู้ตายจนเกาะเหตุนะคะ
นายพิชัยบอกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วก็โมโหที่ถูกบอกเลิกก็เลยก่อเหตุ
แต่หลายคนติดใจสงสัยว่าเอ๊ะคุยกันยังไง
ทำไมกางเกงในผู้หญิงมากองอยู่ที่ข้อเท้า

เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
แต่ที่มันก่อเหตุไปเพราะมันบันดาลโทษะจากการผิดใจจริง
เพราะว่าเขารักฝ่ายหญิงมาก
พยายามทำงานหาเงินมาให้ตามที่ฝ่ายหญิงขอตลอดเลย
แล้วอยู่จะมาบอกเลิกกันแบบนี้เขารับไม่ได้
แต่วันนี้รู้สึกผิดแล้วแล้วก็เสียใจ
ฝากขอโทษครอบครัวฝ่ายหญิงด้วย
แล้วเขาจะขอเลิกกับเราเหรอ โอนเงินเยอะไหมครับ ก็ประมาณหมื่นสองหมื่นนะครับ ตำรวจคุมตัวไปชี้จุดที่โรงพยาบาลบ้านเข้าที่เขาเอารถไปจอดแล้วก็ไปสารภาพความผิดนะคะ
แล้วก็หลังทำแผนเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหานายพิชัย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็คุมตัวส่งฝากขังแล้วค่ะ
ทีนี้หลายคนยังติดใจประเด็นเรื่อง
มีการข่มขืนเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะไม่งั้นมันต้องแจ้งข้อหาเพิ่ม

ตำรวจชนสูตรร่างของผู้ตายที่โรงพยาบาลชายภูมิแล้วนะคะ
ส่งไปชนะสูตรไม่มีร่องรอยการข่มขืนค่ะ

เพราะไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ

ผู้ต้องหากล่าวอ้างว่าเขามาขอบอกเลิกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้ไปคุยกับพ่อแล้วก็น้องชายของผู้ที่เสียชีวิต

วันนี้พ่อกับน้องชายมาที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
คืนนี้ได้รับศพมาตั้งสวดศพคืนแรก
นี่พ่อนะครับพ่อชื่อนายคำมัด
น้องชายนี่คือนายสถาพร
พ่อบอกว่าผู้ตายคือลูกสาวคนโต
ตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้

ลูกสาวเพิ่งกลับมาที่บ้านเมื่อยี่สิบเก้าธันวาคม
จากนั้นสามสิบธันวานี่ออกจากบ้านไปหานายพิชัย
แล้วก็นี่หนึ่งมกราคมนี่ก็ มาเจอศพเนี่ยฮะ ซึ่งพ่อบอกว่ามันไม่ใช่ชุดในวันที่ลูกสาวเนี่ยใส่ออกจากบ้านไปนะครับ
พ่อบอกว่าพ่อรู้ก็แค่ลูกสาวเนี่ยคบอยู่กับผู้ชายคนนึง แต่ก็เคยบ่นให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้ขี้หึงมาก
แต่พ่อก็ไม่ได้ไปถามอะไรมากมายไม่ได้ยุ่งอะไรมากมายเนื่องจากเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ส่วนลูกสาวเคยมีครอบครัวแต่ก็เลิกกับสามีไปหลายปีแล้ว ก็บ่เคยเห็นหน้าแก พอเบิ่งตาตาพอก็เตียน ยามมื้อเช้าพี่เราผมมาบอก มันเต็มบาทบ่ละลูก คบคนพอเหลียวเบิ่งมาคือ
น้องชายบอกว่าตอนที่พี่สาวเล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้แบบขี้หึงมากยังเคยบอกว่าไม่น่าคบนะ
คือขนาดเพื่อนยังหึงแต่ไม่เคยรู้เรื่องที่ว่าผู้ชายคนนี้เคยติดคุกมาก่อน
คือถ้ารู้มาก่อนเนี่ยคงจะไม่ให้พี่สาวคบด้วยแล้วก็ตั้งข้อสังเกตคำสารภาพของผู้ต้องหา
ว่าเป็นการพูดใส่ร้ายพี่เขาหรือเปล่านะเสื้อผ้าที่พี่สาวใส่ในวันเกิดเหตุ
ก็เป็นชุดไปทำบุญสีขาวไม่ใช่ชุดเดียวกับที่เจอในรถ
แล้วผลชนะสูตรที่บอกว่าขาดอากาศหายใจซี่โครงขวาหักม้ามแตกมีเลือดออกอีกเยอะเลยเนี่ย
นะครับ ชุดที่ใส่ตอนตายกับชุดที่ออกจากบ้านมันคนละชุด ประเด็นนี้เราเราก็ยังยังติดอยู่
เราก็ยังไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเออมันมีการทำอะไร
พี่สาวผมหรือเปล่า นะครับแล้วก็ผลชนสูตรออกมาตับแตก
กระดูกซี่โครงหัก นะครับ อืมขาดอากาศหายใจ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่พยายามฆ่าธรรมดา
อันนี้แบบฆ่าโดยการทรมานนะครับคือรัดคอจนขาดอากาศหายใจ
พี่สาวผมเคยพูดให้ฟังก่อนหน้านี้นะ
เหมือนกับมีลักษณะนิสัยหึงหวงคนนี้ ขี้หึงมาก
วันนี้ญาติรับศพมาแล้วนะครับตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่บ้านหัวหนองหมู่หกนะฮะ นี่คือผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพนะฮะเป็นคืนแรก
แม่ของผู้ตาย บอกว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยต้องโทษประหารชีวิตเท่านั้น
ถึงจะสะสมกับที่ทำกับลูกสาวแม่
จังซั่นจังซี่อยากเที่ยปลูก

ไปส่งนายพิชัยที่บ้าน แล้วหายไปเลย เนี่ยฮะ จนกระทั่ง หนึ่งมกราคมเนี่ยนะช่วงสายๆนายพิชัยโทรมาบอกลืมหมวกกับบัตรประชาชนไว้ในรถ เดี๋ยวต้องเอาไปคืนให้ที่บ้าน ประมาณอย่างนั้น ค่ะ
แล้วก็มารู้ข่าวอีกทีก็คือตีหนึ่งเลยตำรวจโทรมาบอกบอกว่าเจอศพ ลูกแม่ ที่โรงพยาบาล นี่ฮะ
คือแม่บอกว่าชุดที่ลูกสาวใส่ไปในวันที่ออกจากบ้านไปกับวันที่เจอตอนที่พบศพเนี่ยมันคนละชุดกันเลยนะฮะ
แล้วยังเอาภาพให้กับผู้สื่อข่าวของเราดูคุณวิมลวันเนี่ยได้เห็นภาพก็คือคนละชุดจริงนะฮะ
วันที่ออกจากบ้านไปกับวันที่พบศพนะครับ แล้วบ้านของนายพิชัยผู้ต้องหากับบ้านของผู้ตายอยู่ห่างกันแค่สามสี่ร้อยเมตรนะครับ
ญาติของนายพิชัยเนี่ยบอกว่าผู้ตายเคยมาที่บ้านสองครั้งครั้งแรกสามสิบธันวาคม ครั้งที่สองคือวันที่หนึ่งมกราคม
มาสวัสดีปีใหม่ แล้วก็จะลากลับไปทำงานที่ระยอง ทั้งคู่ก็ยังดูรักกันดีเลยนะ ยังไม่คิดเลยว่าโอ้โห
จะไปมีเหตุทะเลาะอะไรกันถึงขั้นฆ่ากันตายได้

เขาหยอกกันกับหนูกระนิ้งกันแล้วก็ขึ้นรถ
เพิ่นเข้ามานี่ประมาณบ่ายโมงถึงเมื่อวานเนี่ย

แล้วตั้งตอนเขาออกไปนั่นก็กี่สี่โมงหรือห้าโมงแล้วเออ
แล้วเขาก็ว่าพี่หนูที่กลับแล้วเด้อว่าสั้น

ก็หมดก้อนกลับไปแบบนี้ก็ไปส่งเขา
เขาเฮ็ดกรรมเขาก็ปล่อยเขาไปสู่กรรมของเขา
ก็บ่คิดว่าสิไปแล่นเลี้ยงเอียงดอกเพราะ

ผมเฮ็ดผมรับผิดชอบผมเองเขาว่า